ที่ชอบทานปูนาและโยนกระดองปูนาทิ้งคุณต้องเปลี่ยนใจเดี๋ยวนี้

ดิฉันทานเวลาทานนะเอามาคลุกข้าว

แต่ว่ามีฟาร์มฟาร์มหนึ่งรับซื้อเฉพาะกระดองปูนากิโลกรัมละสามร้อย

เอาไปดูกันหน่อยทำไมถึงรับซื้อกระดองปูนาครับ
รับซื้อข้าวจริงค่ะใครมีนะใครมีทักมาได้เลยนะ นี่ใคร

เขาก็เลยเอาคลิปนี้มันลงในโลกโซเชียลมีเดีย
ประกาศไปเลยว่ารับซื้อกระดองปูนา

ตั้งคำถามว่าจริงหรือเปล่า
แล้วก็ลองปูนาทำไมราคาสูงจัง

เพื่อคลายความสงสัยทีมข่าวของเราติดต่อไป
พูดคุยกับคุณดาคุณดานี่เป็นเจ้าของคลิปนะคะ

บอกว่าตัวเธอกับครอบครัวทำฟาร์มปูนาแบบครบวงจรหกปีแล้ว

และกระดองปูนาที่หลายคนสงสัยว่าเอาไปทำอะไรคะ

ปกติแล้วทางฟาร์มจะขายกระดองปูนา
ให้กับร้านอาหารทางภาคเหนือกิโลกรัมละ ห้าร้อยบาท

เอาเฉลยเป็นภาชนะใส่อ่องปูนา

องปูนาคืออะไรมันปูนาย่างไงคะ

กินกับข้าวเหนียวอร่อยมาก
เดือนเดือนหนึ่งต้องใช้กระดองปูนาสี่สิบกิโลกรัม

ก็เลยต้องประกาศซื้อจากคนทั่วไปนะคะ
รับกิโลกรัมละสองร้อยแปดสิบถึงสามร้อยค่ะ
สำหรับขนาดกระดองปูนาที่รับซื้อต้องมีความกว้าง สี่จุดห้า เซนติเมตรขึ้นไป

ส่วนวิธีทำความสะอาดไม่ยากค่ะ
ลอกเยื่อดำในกระดองให้สะอาดก่อน
เอามาตากแดดแดดเดียวเท่านั้นนะคะ
ไม่เช่นนั้นกระดองมันจะแตกได้มันจะเปราะ
กระดองปูหนึ่งกิโลกรัมหากเทียบว่าได้กี่ชิ้น
ก็ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ชิ้นค่ะ
ใครสนใจอยากส่งมาขายให้กับคุณดา

หรือว่าเฟซบุ๊คก็ได้เสิร์ชเลยค่ะ
ฟาริดาฟาร์มปูนา
ไปไปตามหาปูนา

เวลากินเสร็จแล้วเนี่ยอย่าทิ้งมีค่าเห็นไหม

แต่เราก็ไม่ได้กินเป็นกิโลขนาดนี้นะ

เออมันก็มีประโยชน์เหมือนกันเนาะนะครับ